เรื่องนี้นี่ก็แซ่บแสบเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม คือเป็นชาวต่างชาติเป็นคน
ญี่ปุ่นนะมาอยู่บ้านเราอยู่แบบเกินที่กำหนดอะ overstay ปรากฏว่าดูความแสบของเขาอา
เพราะอะไรรู้ไหมทางการญี่ปุ่นเองเขาก็ต้องการตัวมากนะ เขาขับรถแล้วไป ครับ
เขาขับรถเนี่ยรถไม่ใช่รถเขาเป็นรถที่คุมตัวผู้ต้องขังแล้วขับจะไป

สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมมันเป็นนาทีระทึกมากทำไมถึงให้ดูแบบยาวเลย
นี่เห็นตั้งแต่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่คืออะไร
ตัวของผู้ต้องหาเนี่ยไปแอบขับรถห้องขังรถตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะค่ะ
เนี่ยดูสิไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะที่ขับแต่เป็นชาวญี่ปุ่นคนนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขวางสิคะพยายามจะปิดรั้วเหล็กเราเห็นทางมุมนี้แล้วใช่ไหม
แล้วอีกมุมนึงนี่เจ้าหน้าที่เขาเลื่อนมาปิดแล้วเลื่อนประตูรั้วเหล็กมาปิดแล้วแต่ว่าผู้ต้องขังเองผู้ต้องหาเองเนี่ยนะคะ
เหยียบคันเร่งชนประตูแล้วเนี่ยโอ้โหเกือบจะโดนเจ้าหน้าที่คนนี้แล้วอะค่ะ
แหมขับฝ่าวงล้อมหนีไปได้นี่เกิดขึ้นที่สถานกักตัวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุรายนี้คือนายยูกิยากิอายุสามสิบห้าปี
ที่สถานกักตัวรอฟ้องศาลทีนี้เรื่องนี้พอคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย
เมื่อวานค่ะทางพลตำรวจตรีธนิตไทยวัชรามาศผู้บังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็สั่งให้ฝ่ายสืบเนี่ยนะไปจับกลุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้นายยูกิคนนี้ไปจับได้
คาห้องพักชั้นห้าโรงแรมแถวซอยบัวขาวพัทยากลางที่ชนบุรีค่ะ
ตำรวจให้ข้อมูลด้วยนะคะ บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวนายยูกิโดนคุมตัวละ
มานั่งรอรถห้องขังเพื่อที่จะคุมตัวมาสถานกักกันแล้วมีการออกอุบายกับพลขับ
คนขับรถอะค่ะบอกว่าเดินไม่ไหวขอขอวิวแชร์ได้ไหมขอนั่งรถเข็น
จังหวะที่พลขับไปเอาวีลแชร์ยูกินะวิ่งขึ้นไปไปขับรถของเจ้าหน้าที่
แล้วก็จะหลบหนีอะค่ะแหมแสบจริง
พอตำรวจเขาไปตรวจสอบพฤติกรรมของนายยูกิเนี่ยนะคะโอ้ย
เป็นบุคคลที่มีหมายจับคดีช่อกงยี่สิบล้านเยนในญี่ปุ่น
แล้วทางการญี่ปุ่นเองเขาก็บอกว่าโอ้โหเขากำลังต้องการตัวเลยนะ
ส่วนไทยเราเนี่ยประเทศไทยของเราเขาผิดเรื่องของอยู่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แต่พอทำอย่างนี้อ้าวโดนเพิ่มสิคะงานนี้
ลักทรัพย์สินราชการโดยใช้ยานพาหนะแล้วเรื่องของการหลบหนีการจับกุม
ทำลายทรัพย์สินราชการประตูนั่นน่ะ หักออกไปแบบนั้น ครับ
นี่โดนอีกหลายกระทงเพิ่มนะคะเนี่ย